เหลืออีกไม่กี่วันเราจะทราบแล้วว่าเศรษฐีคนต่อไปนะครับที่จะได้รับรางวัลทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทจากแคมเปญ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสองจะเป็นใคร นะครับคุณผู้ชมนะครับจำคุณเอกณรงค์ได้ไหมคุณจ้านน่ะ
คุณจ้านน่ะผู้โชคดีทองล้านคนแรกจากคาราบาวครับ เขาเอารางวัลจากคาราบาวแดงไปปลดหนี้ที่ธกส นี่ดีจังเลยอะ
นี่แหละครับไปปลดหนี้ให้กับครอบครัวเรียบร้อยแล้วพอหมดหนี้ทุกคนดูสีหน้าสิ ครับคุณผู้ชมฮะ โล่งใจสีหน้ายิ้มแย้มนะครับมีความสุขมากๆล่ะ ดู รอยยิ้มสิคะ โอ้โฮ
ยินดี ด้วย นอกจาก จะปลดหนี้แล้วนะก็จะนำเงินนะครับไปปรับปรุงร้านมอเตอร์ไซค์เพื่อต่อยอดอาชีพด้วย คือคนเราเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะเขาก็หวังใช่ไหมหวังว่าเนี่ย คือถ้าได้รางวัลไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทมันก็จะช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้โชคดีให้มีชีวิตที่มั่นคงยิ่งขึ้ค่ะ นไงพอมีงานมีรายได้แน่นอนครับความสุขตามมาแน่นอนครับแบบนี้ครับโอ้เราอยากเห็นฮะ ครับ ดูรอยยิ้มแล้วยินดีด้วยเลยนะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งชัดๆ

เขียนคำว่าตับพร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือเหมือนกันจากนั้นพับใส่ใต้ฝาแล้วบีบให้แน่นส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์หรือหย่อนในกล่องชิงโชคที่ร้าน ซี เจ มอ นะคะร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการค่ะอย่าช้าค่ะคุณ

นี้นะครับจะแจกล้านต่อไปใครอยากปลดหนี้ใครอยากพลิกชีวิตนะครับส่งฝาคาราบาลแดงคันโซคูณสองกันมาเยอะๆครับ